เรื่องของการชนะสูตรรอบสองนะฮะ
วันนี้เนี่ยทางกรรมาธิการชุดนี้นะครับ
ซึ่งเป็นกรรมธิการที่คุณหญิงหมอพรทิพย์อยู่ด้วย
นั่นก็คือกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน
สิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภค
มีการจัดประชุมกัน
ประชุมในการที่จะตรวจสอบเรื่องของการชนะสูตร
เพื่อให้มันกระจ่างชัดที่สุด
ตอบคำถามให้แก่สังคมมากที่สุดนะครับ
คนที่นั่งหัวโต๊ะเป็นประธานการประชุมแน่นอนแล้วฮะ

นายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธาน
ได้บอกถึงความคืบหน้าในการร่วมตรวจสอบ
การทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ในคดีการหาสาเหตุการเสียชีวิตของคุณตังโม
บอกว่าวันนี้กรรมาธิการนัดประชุมกันวันแรกเลย
โดยจะนำประเด็นที่ทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวย
ทนายความของนางพนิดาสิริยุทธโยธิน

และขอให้แต่งตั้งคณะกรรมการร่วมตรวจสอบ
การทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในคดี
เข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมกรรมาธิการก่อนเลยนะครับ
หลังจากทางญาติยังติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ซึ่งถามว่ากรรมาธิการชุดนี้มีอำนาจอะไรบ้าง
กรรมาธิการชุดนี้มีอำนาจในการเรียกข้อมูลทั้งภาพถ่ายทั้งหมด
ตั้งแต่กล้องวงจรปิดในพื้นที่จุดเกิดเหตุ
ผลการตรวจสภาพแวดล้อมของเรือ

โดยก่อนหน้านี้นะครับกรรมาธิการได้เชิญ

เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน แล้วก็ผู้แทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผบตรเพื่อเข้ามาให้ข้อมูลในคดีดังกล่าวนะครับจริงๆนัดวันนี้ สิบสี่ มีนา
คมแต่ทีนี้ทางตำรวจเอ่ยเขาขอเลื่อนคุณเขาขอเลื่อนเข้าชี้แจงกับกรรมาธิการชุดนี้ออกไป
เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมขอเลื่อนไปอาทิตย์หนึ่ง

อันนี้ประธานกรรมาธิการได้เรียกประชุม
แล้วก็มีการพูดถึงอำนาจหน้าที่นะครับ

ก็คือแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน

แล้วก็ในฐานะกรรมาธิการชุดนี้
โดยคุณหมอบอกแบบนี้

มองว่าการทำงานของแพทย์นิติเวศ
จะต้องทำงานอยู่บนความอิสระ
และจุดสำคัญของคดีของคุณแตงโมก็คือ
การตรวจหาแอลกอฮอล์ของห้าคนบนเรือ
ให้ปัจจุบันทันด่วนที่สุดหลังเกิดเหตุ

ส่วนผลการชนะสูตรเบื้องต้นจากหน่วยงานภายนอก
ที่เขาบอกว่าเปิดเผยผลการชนะสูตรเนื้อเยื่อออกมา
รายงานว่าบาดแผลบริเวณขานั้นเกิดก่อนที่คุณแตงโมจะเสียชีวิต

คุณหมอพรทิพย์บอกว่าอย่างแรกต้องดูที่ต้นต่อของข่าวก่อน
ว่าผู้ที่ให้ข่าวเป็นผู้ที่ผ่าศพหรือเปล่า
หรือเป็นผู้ที่ตรวจชิ้นเนื้อโดยตรงหรือเปล่า
เพราะการตรวจชิ้นเนื้อจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง
ส่วนที่ผลออกมาเป็นแบบนั้นนะฮะที่ข่าวออกกันมาเนี่ยนะฮะ
เนื่องจากคนที่ผ่าศพทราบว่าแผลไม่ได้ลึกจนถึงเส้นเลือดใหญ่
จึงไม่ใช่สาเหตุหลักในการเสียชีวิต

แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องถามย้ำกลับไปต้องถามย้ำกลับไป
ว่ามีการตรวจสอบแน่ชัดหรือไม่
และแผลดังกล่าวที่บอกว่าเกิดก่อนเสียชีวิต
มันเกิดขึ้นก่อนตกน้ำหรือหลังตกน้ำไปแล้ว

ถ้ามาผ่าชนะสูตรรอบสองสามารถทำได้ไหม
คุณหมอยืนยันบอกว่าการตรวจได้ไม่ยาก
ถ้ารวบรวมหลักฐานอื่นมาด้วยนะ
เอามาให้ครบและทันเวลานะครับ หมายความว่าถ้าชันสูตรพลิกศพครั้งที่สองแล้วจะมีความชัดเจนประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คุณหมอ ตอบไม่ได้ไม่ไม่รู้ประเด็นไงคือคือเราก็ให้เขาฟังก่อนว่าวันนี้เขารู้อะไรจาก วันวันวันนี้เขาจะขอทราบแต่เขายังไม่ทราบทันทีนะเพราะว่านัดกันแล้วว่าอาจารย์จะ
เข้าไปด้วยในวันพุธนะคะก็คือจะดูว่าตอบโจทย์ได้หมดไหม

ถึงจะเอาไปตั้งคำถามในการชนสูตรครั้งที่สองค่ะ
เราเห็นว่ามันมีความแปลกตั้งแต่เริ่มต้น

นั่นก็คือการไม่เก็บหลักฐานของคนทั้งห้า

ทันทีค่ะต้องทันทีแล้วก็เรือเนี่ย
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ไม่เก็บหลักฐานเร็วแล้วอะไรก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้
มันจะสร้างความที่ทำให้ประชาชนไม่เชื่อมั่นนะฮะ
เมื่อกี้นักข่าวยิงคำถามไปว่าคุณหมอถ้าตรวจรอบสองแล้วจะรู้ผลแน่ชัดประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
บอกว่ายังตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ก็ต้องดูอะไรรู้ไหมคุณ
ดูว่าการชนะสูตรครั้งแรกตอบโจทย์อะไรได้หมดไหม
ถ้าตอบไม่หมดก็ต้องเอามาหาคำตอบในการชนะสูตรครั้งที่สอง
ทีนี้นักข่าวถามว่าเอ๊ะที่เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
บอกว่าคุณหมอไม่มีอำนาจในการเข้าไปทำการผ่าชนะสูตรครั้งนี้
ฟังคำตอบจากคุณหมอพรทิพย์กันหน่อยว่าคุณหมอเนี่ยพูดว่าอะไรนะฮะ
หมอคะท้ายที่สุดแล้วถ้าเกิดว่าเขาชี้ว่า
ที่จะเข้าไปดูในการผ่าศพครั้งนี้
เราจะใช้อำนาจตรงไหนค่ะ ประชาชนทุกคนมีอำนาจค่ะ เมื่อมันเกิดความไม่ยุติธรรมขึ้น เพียงแต่ว่าเราจะเข้าไปในตอนไหน เราทุกคนก็ต้องทำให้มันเกิดสิ่งที่มันกระจ่างที่สุด อืม อืม

เขาก็ย้ำว่าต้องเป็นหน่วยงานองค์กรที่
มีหน้าที่ที่รับผิดชอบ คนที่จะผ่าศพ

เพราะมันเป็นคำพูดที่จะกันเราเท่านั้นเอง
คุณหมอพรทิพย์บอกว่าไม่ติดใจคำพูดนี้นะ
ถ้าถามว่าอำนาจในการทำอะไรบ้าง
ก็ต้องดูหน้าที่ที่หมอพรทิพย์จะเข้าไปทำอะไรบ้างเนี่ย
ก็ต้องพิจารณากันอย่างที่บอกไป
หน้าที่หลักที่คุณหมออาจจะเข้าไปมีส่วนร่วมได้
ก็คือหนึ่งเป็นผู้สังเกตการณ์สองเป็นที่ปรึกษาสามถ้าทางญาติและครอบครัวอยากให้ผ่าเองอันนี้เดี๋ยวต้องไปว่ากันอีก นะคุณหมอบอกอันนี้เดี๋ยวไปคุยกันได้เดี๋ยวไปพูดกันได้ ใช่
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวสรุปกันอีกทีได้

ถ้าเกิดว่าคุณหมอผ่าได้ก็อยากให้คุณหมอผ่าเองนะคะ
อยากรู้แล้วก็อยากให้เรื่องนี้มันกระจ่าง
ทีนี้คุณเมื่อกี้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับพวกแผลต่างใช่ไหม
เพราะว่าเพจนี้นะเขาตามคดีของคุณตังโมมาตลอดเลย
แล้วล่าสุดเนี่ยมีโพสต์หนึ่งน่าสนใจค่ะ เนี่ย ครับ
ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี่เอาอะไรมาให้คุณผู้ชมดู
คือเขาบอกว่าที่เมืองนอกเนี่ยนะมีการเก็บข้อมูลเรื่องของการชนะสูตร
แผลของคนที่เกิดอุบัติเหตุทางเรือ
แล้วคุณแผลที่มาจากการโดนใบพัดเรือเนี่ย
คุณดูสิเห็นไหมมันจะเป็นริ้วเหมือนกับโดนฟันซ้ำหลายจุด
คุณผู้ชมดูภาพคนข้างบนก่อนก็ได้นะ
ถ้าเกิดจากใบพัดเรือดูภาพคนขวาสุดเลย
มันจะเป็นริ้วรอยกีดเต็มไปหมดเลย

คุณผู้ชมดูสัตว์ทะเลสิ โลมงโลมาโดนใบพัดเรือ เห็นไหม

ใช่ค่ะซึ่งคือเขาบอกว่าอุบัติเหตุแบบนี้
หลายเคสสามารถช่วยเหลือแล้วก็รักษาได้
ส่วนคนที่จะเสียชีวิตจากการจมน้ำเฉย

คือเอาง่ายตาก็จะเท่ากัน
แต่ว่าจะโดนอะไรตีหรือว่ากระทบกับของแข็งก่อน
มันจะทำให้บาดแผลก็คือตาทั้งสองข้างมันอาจจะไม่เท่ากัน
เพราะบอกว่าถ้าขาของคุณแตงโมโดนใบพัดเนี่ย
มันคงไม่ใช่เป็นแผลเดียวยาวหนึ่งฟุตแน่ แต่ ใช่

โดนเฉือนโดนเฉือนไปหลายครั้งหลายรอบเป็น รอบของใบพัดนะนะ เออ นะฮะ เออ ใช่ ค่ะทีนี้ก็เลยต้องมาดูไงว่าถ้าเกิดเกิดก่อนการเสียชีวิต คำตอบที่ต้องการคือเกิดก่อนหรือว่าหลังจากตกเรือเพราะถ้าเกิดก่อนตกเรือก็ต้องมุ่งไปที่ประเด็นในเรือแหละว่า ในเรือมันมีเหตุอะไรถึงทำให้เกิดบาดแผลแบบนี้ ครับ เออ แต่คน ก็ตั้งข้อ

ตกเรือเนี่ยอ้าวถ้าเป็นแผลขนาดนั้นก็ต้องมีเลือดกระเด็นกระดอนอยู่ในเรือ อ่าอันนี้นะฮะ คุณผู้ชมฮะส่วนอีกคนหนึ่งโอ้โหลุยหาหลักฐานต่อเนื่องเลยเมื่อวานขอพักแผลบหนึ่ง คุณสสเต้มง อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ลกิจบอกว่าโอ้ยเมื่อวานเหนื่อย ล้า ล้าแต่ขอพักพักหนึ่งวันวันนี้ทำงานต่อครับ ล้า
เพราะวันนี้สสเต้ประกาศจะลงพื้นที่ไปหากล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
อ้าวตารางงานของสสเต้เป็นยังไง

โมงเช้าไปที่เทศบาลเมืองบางกรวย

ไปกรมเจ้าท่าสาขานนทบุรีใต้สะพานพระรามห้า

โมงสี่สิบห้าค่ะไปที่มหาวิทยาลัยราชมงคลพระนครเหนือ

สิ่งที่รอกำหนดของคุณเต้ตารางงานของคุณเต้อีกยี่สิบนาทีต่อจากนี้
คือที่ใต้สะพานมหาเจษฎาบดินตอนบ่ายโมง
คุณผู้ชมเราขึ้นให้หน้าจอแบบนี้นะคะ
โดยจุดแรกที่ไปตรวจสอบวันนี้นะฮะ
คุณเต้บอกว่าได้ภาพจากกล้องวงจรปิดของเทศบาลเมืองบางกรวยมา

ระหว่างนั้นจะเห็นจังหวะที่เรือกระชากก่อนที่จะวนกลับมา
ค้นหาอยู่ประมาณสิบแปดรอบโดยไม่มีการหยุดเรือแต่อย่างใด

ซึ่งจริงภาพนี้เราก็ได้แล้วทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ได้
มาก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกันใช่นะครับในวงจรปิดที่คุณเต้ไปดูนะฮะ
ในจุดที่กล้องของเทศบาลเมืองบางกรวยเนี่ย
เขาบอกว่าจะแสดงเวลาว่า ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาทีคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์คืนเกิดเหตุ
เนี่ยนะครับกล้องตรงนี้อาจจะตั้งเวลาไว้เร็วกว่าเวลาจริงสามนาที
และจุดที่คาดว่าตกนั้นเลยท่าเรือพิบูลสงคราม
อันนี้คือคลิปที่สสเต้เอามาโพสต์ในโลกโซเชียล
เมื่อ ยี่สิบสี่ นาทีที่แล้วด้วยเหมือนกันนะครับ
และยังมีอีกคลิปหนึ่งนะฮะคลิปที่บอกว่าเรือมุ่งหน้าไปสะพานพระรามเจ็ด

ขาไปประมาณสามทุ่มสามสิบห้านาทีวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์อะไรแบบนี้นะฮะ
คุณเต้พอหาหลักฐานจากคลิปมาได้เนี่ย
ก็เอามาลงไว้ในเฟสของตัวเองด้วยนะครับ
แต่จริงหลักฐานเหล่านี้คุณคือทีมข่าวเราก็ได้มาก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกัน

อกจากนี้สสเต้นะคุณยังได้โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว

แม้จะยังไม่เห็นฝั่งแต่ผมจะไหว้ไปอย่างมีความหวังและมีความศรัทธา
นี่คือโพสต์มีคนเข้าไปแสดงความคิดความเห็นว่าอะไรรู้ไหมคุณ
มีคำถามหนึ่งที่ผมสนใจมาก
เขาบอกว่าคุณเต้ถ้าคุณเต้ขุดไปแล้วเจอต่อ

คุณเต้ตอบกลับด้วยนะตอบกลับคอมเมนต์นั้นด้วยบอกว่า
ก็ไปให้สุดทางแค่นี้เองนะครับ
แล้วก็เมื่อวานอย่างที่เห็นนะคุณเต้โอ้โหโพสต์อะไรมากมายเลยนะคุณนะ
เกี่ยวกับเรื่องการทำหน้าที่ของสอสอ
เพราะว่าสอสอคือผู้แทนรัศดรก็คือทำเพื่อประชาชนในทุกอย่างเลย
แล้วจะมาห้ามมาปรามไม่ให้ผมไปยุ่งเกี่ยวกับ

เพราะก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

เขาเป็นอดีตพบตรไงออกมาจวกเรื่องนี้ไง

แล้วก็เรื่องคดีของแตงโมเหมือนกับแบบว่ามันใช่หน้าที่โดยตรงหรือเปล่า

สภาก็ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ไกลนัก

เท่ากับวันนี้สสเต้ทำงานต่อนะ

ถ้าเกิดว่ามีเรื่องราวอะไรโดยเฉพาะเรื่องหนี้สินต่าง
ถ้าเกิดว่าจะเอาเงินมาใช้เนี่ยเดี๋ยวสสพี่เต้เขาจะไปตามหา

คุณผู้ชมฮะเอาเป็นว่าช่วงบ่ายนี้ติดตามข่าวกับไทยรัฐทีวีนะ
เพราะว่าถ้ามีการแถลงผลชนะสูตร
จากทางสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจออกมา

เดี๋ยวเรารีบสรุปให้คุณผู้ชมได้ทราบทันที